คุณผู้ชมคือช่วงนี้ตามห้างเขาจะมีการขายของแบบลดราคา
คนก็จะไปมุงไปซื้อของไปเลือกของ
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างน้องมิ้นนี่แหละ ลื้อเลย
แล้วที่สำคัญเวลาไปก็จะมีกระเป๋าสะพายไปด้วย
แล้วจังหวะเวลาเราลื้อเราค้นเนี่ย

เขาไปเลือกซื้อของที่ห้างดังย่านบรังสิต

ทำทีเป็นแบบเบียดซื้อของด้วยหน่อย
แล้วก็ไปฉกกระเป๋าเข้าไปฉกของเข้าไป
ล้วงกระเป๋าเลยถูกต้องเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งความแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
นี่เห็นเห็นเลยนะคะเนี่ยดูสิฮะ
คือด้วยความที่เนี่ยมันเป็นกระเป๋าเป้ก็สะพายข้างหลัง
แล้วมันก็เห็นไหมเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วทำเป็นแบบไปเลือก
คงเลือกของทำเป็นเดินชนทำเป็นเลือกอยู่สักพักหนึ่งมือก็เด็ด
ลวงเข้าไปนะครับคือแอร์ฮอสเตสสาวคนนี้ชื่อว่าคุณเอมี่
เขาไปขอคลิปนี้มาบอกว่าถูกแก๊งมิจฉาชีพ
ที่เรียกว่าแก๊งเพราะว่าไม่ได้มาคนเดียว

ทำทีเป็นไปเลือกของซื้อสินค้าลดราคาเหมือนกันในห้างแบบนี้
นะร้านค้าเป็นร้านเสื้อผ้ายี่ห้อดังร้านหนึ่ง

เป็นผู้หญิงเสื้อดำกับผู้หญิงเสื้อเทานะครับ
ผู้หญิงเสื้อดำเดินเข้าไปหาเหยื่อก่อน
นะเป็นเขาเลือกผู้หญิงที่สะพายกระเป๋าเป้เนี่ยเห็นไหม

ผู้หญิงเสื้อดำทำทีเป็นเดินผ่าน
เสี้ยววินาทีผู้หญิงคนนี้อาศัยจังหวะ

นะฮะแล้วเพื่อนร่วมแก๊งที่เดินมา

ประกบเพื่อบังสายตาคนอื่น

กระเป๋าเงินแต่ว่า
เจ้าของกระเป๋าสะพายทำทีเหมือนเอ๊ะเหมือนจะผิดสังเกต
ทำไมมีคนมาเบียดสองคน
ก็เลยเดินออกไปอีกทางหนึ่งก่อน
ทำให้เขาไม่ได้ทันที่จะหยิบกระเป๋าไปนะฮะ
จากนั้นแก๊งมิจฉาชีพเดินออกไปมองหาเหยื่อรายใหม่อีก
คราวนี้นะครับแอร์ฮอสเตจสาวที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
คือมีผู้ชายเสื้อขาวที่อยู่ในแก๊ง
แต่ครั้งนี้เหยื่ออยู่ในจุดที่เกือบจะหลุด
มุมกล้องพอดี และคราวนี้คุณผู้ชม อ๋อ
ล้วงกระเป๋าทำสำเร็จครับหยิบโทรศัพท์

รีบเดินออกไปอันนี้เห็นไหมผู้เสียหายหลุดมุมกล้องไปแล้ว
แล้วก็เลยไม่ได้มองเห็นพฤติการที่เขาทำกันสามคนว่าจุดนี้เขาทำยังไง

แต่ก็คิดว่าคงจะแนวเดียวกันกับที่ทำกับคนแรก

ผู้หญิงเสื้อเทาอีกคนนึงคอยบังให้

ส่วนผู้ชายเนี่ยยืนประกบอยู่ไกลสังเกตว่ามีใครมองเห็นหรือเปล่า
ถ้ามีเหมือนจะคอยสังเกตแล้วก็คอยสะกิดบอกนะครับ
และจะเห็นว่าแก๊งนี้เลือกเหยื่อหลายคน
หน้าที่เธอจะโดนฉกโทรศัพท์ราคาสักประมาณสามหมื่นบาท
แก๊งนี้พยายามล้วงกระเป๋าคนอื่นมาแล้ว สามถึงสี่ คน
คือเธอไปขอคลิปดูแล้วเห็นว่าพยายามทำกับคนอื่นมาแล้วสามสี่คน
น่าจะเป็นมืออาชีพที่ก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เธอก็เลยต้องการที่จะเตือนภัย
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์เพื่อเตือนภัยทุกคน ระวังทรัพย์สินให้ดี โดยเฉพาะเวลาไปตามร้านขายของที่ลดราคาในห้าง และมีคนเลือกซื้อเยอะ
ความสนใจจากของเราเองแล้วก็ไปสนใจของที่อยู่ตรงหน้ามากกว่านะครับ
ส่วนเรื่องของคดีหลังจากมีการส่งคลิปหลักฐานไปยังตำรวจท้องที่แล้ว
ตำรวจก็กลับขอให้เธอช่วยสืบเอง
ตำรวจบอกว่าให้เธอช่วยสืบเองสืบหาคนที่อยู่ในคลิป
เดี๋ยว คือแล้วแบ่งเงินเดือนให้ไหมคะ หน่อย
ยังไงฮะแล้วให้ผู้เสียหายไปสืบบอกว่าไปตามคลิปให้หน่อยสิมีคลิปอื่นอีกไหม นะฮะถ้ามีเอามาให้ตำรวจหน่อยว่าเป็นแก๊งเดิม
หรือเปล่าเพราะตำรวจเนี่ยทำอะไรได้ไม่มาก เขาพูดอย่างนี้นะ ตำรวจพูดอย่างนี้ แล้วจะส่งคลิปกระจายไปยังหน่วยงานอื่นให้แล้วกัน อ้าวแล้ว กัน นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เหรอคะอืม
ผู้เสียหายเขาไปขอความช่วยเหลือจากท่านคุณตำรวจ
กับให้เขาไปไปหาคลิปมาเพิ่มเติมซิแล้วให้

เธอก็เลยบอกว่าอ้าวเธอเป็นผู้เสียหายตำรวจก็ไม่ช่วย
ก็เลยเอาคลิปโพสต์แล้วกันเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นการเตือนภัยแล้วกัน
แล้วก็ขอความเป็นธรรมจากคุณตำรวจหน่อยว่า
เธอควรจะทำเองเหรอคดีแบบนี้
นั่นน่ะสิคือแล้วยังไงเป็นสรุปว่าเป็นหน้าที่ของของเหยื่อเนอะ
แล้วเราจะไปติดตามกล้องภาพวงจรปิดจากไหนนะไปตามตัวจากที่ไหนนะ

ของที่รังสิตนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับ